คุณผู้ชมรู้จักยูนิคอนไหมคะ

แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่รู้จักไหมยูนิคอน

มันจะทำให้รู้สึกว่าโลกนี้สดใส
มันดูน่ารักมันดูสีชมพูสีพาสเทลมันดูมีความสุข
คุณคะมนุษย์รู้จักยูนิคอน
แล้วคุณคิดว่าสัตว์เขาจะรู้จักยูนิคอร์นไหมคะ

ตอนแรกไปเลยคุณดูหน้ามันนะเห็นไหมหน้ามันเปลี่ยน
คุณ ตอนแรกหน้ามันยังไม่เป็นหน้ามันยังทะมึงทึงธรรมดานะสักพักหนึ่ง
คุณค่อยดูสีหน้าสีตาของน้องแมวตัวนี้

เฮ้ยแม่เกิดอะไรขึ้นกับแม่

แม่ ผมแม่ยาวแม่เป็นม้ายูนิคอร์น

จะเล่นอะไรเนี่ยเป็นห่วงแมวของคุณด้วย
เออเอามาฝากกันจริงให้ดู

ทำอะไรก็ได้ที่แกล้งแมวมันสนุก เนาะสนุก

คือเพราะว่าแมวเนี่ยมันจะแสดงอาการสีหน้าอารมณ์ไม่ค่อยได้

เออมันสนุกคนละ มันเป็นความสะใจส่วนตัวของมนุษย์
ได้เห็นหน้ามันเปลี่ยนอารมณ์บ้างนะคะ
แต่คุณอย่าไปทำอย่างนี้กับทองขาวนะคะ
อย่าไปรังแก่สัตว์เดี๋ยวจะโดน
ดีจ้าดีแล้วค่ะ